เป็นข่าวดีที่ทางคอรมอนั้นเห็นชอบนะครับ
หลักการในการลดราคาแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดนะครับ
บาทห้าสิบสตางค์นานสามเดือนครับ
ก็ใช้แนวทางเดียวกันกับก่อนหน้านี้
ที่มีการลดราคาน้ำมันดีเซล
แล้วก็ยังมีการเลื่อนวันหยุดชดเชยปีใหม่นะครับ

นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีวันไหนบ้างนะครับ
ทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์เปิดเผยจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
หลังจากที่กระทรวงพลังงานนั้นเสนอขอปรับลดราคาโซฮอลเก้าสิบเอ็ดนะครับ
บาทห้าสิบสตางค์นานสามเดือนครับ
โดยจะใช้กลไกลดภาษีสรรพสามิตแบบเดิมแนวทางเดียวกับดีเซลนะครับ
ซึ่งทางที่ประชุมเห็นชอบครับแล้วก็สั่งการภายในเจ็ดวัน
ให้ทางกระทรวงพลังงานนำเรื่องเข้าที่ประชุมอีกครั้ง
ภายในสัปดาห์หน้านะครับในการขอมติแล้วก็จะมีผลทันทีครับ
หากที่ประชุมนั้นเห็นชอบ นับรวมเวลาสามเดือนนะครับ
ในส่วนนี้เนี่ยจะใช้เงินอุดหนุนภาษีครับประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
ระยะเวลาระหว่างสามเดือนนี้ที่ลดราคาลงนะครับ
ทางกระทรวงพลังงานต้องหามาตรการอื่นๆที่เหมาะสมมาช่วยเหลือต่อไป
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับในช่วงเปิดสัปดาห์มา
นอกจากนี้ครับทางนางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ได้เปิดเผยบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ
เลื่อนวันหยุดชดเชยนะครับวันหยุดราชการประจำปีนี้
แล้วก็มีการกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
โดยเลื่อนวันหยุดชดเชยปีใหม่ครับในวันอังคารที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มาเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แทน ทำให้ ปีใหม่นี้คุณผู้ชมครับ
เนี่ยเราวงกลมสีแดงให้เห็น ชัดๆนะครับว่า หยุดวันไหนบ้างนะ หยุดสี่วันนะครับค่ะ อืม
ก็คือเริ่มตั้งแต่ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ยาวไปจนถึงวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่คือจากเดิมเป็นวันที่สองใช่ไหม
เพราะว่าต้องหยุดชดเชยวันที่สามสิบเอ็ดคือวันสิ้นปีแต่ว่าสลับวันเอานะครับ
มาเป็นศุกร์ที่ยี่สิบเก้าแทน นะครับค่ะนะ